แล้วก็จะเกิดค่ายหนังค่ายใหม่ขึ้นมาด้วย

เพราะว่าทิศทางในการบริหารงานไม่ตรงกัน
แล้วก็ได้กลายมาเป็นประเด็นร้อนในวงการภาพยนตร์ไทย

สาม ความสำเร็จของผู้ถือหุ้น สาม หุ้น

จะต้องออกมาในรูปแบบไหนกันแน่ค่ะ

เมื่อสื่อมวลชนได้รับแจ้งว่าในวันนี้
สองผู้บริหารอย่างบุษบาดาวเรือง
แล้วก็จีนาโอสดธสินนะคะ
จากหับโฮหินแบงกอก
ก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวชื่อบริษัทใหม่นะคะ
โดยใช้สถานที่บริษัทหับโฮหินบางกอก

พร้อมทั้งรายชื่อนักแสดงที่จะไปร่วมงาน

มาร์ชจุธาวุฒิแล้วก็ต่อธนภพเป็นต้นนะคะ
ซึ่งแน่นอนทุกคนเนี่ยล้วนแต่เป็นนักแสดง
โดยการจับมือครั้งนี้ของสองค่ายดัง

เขาบอกว่าเพื่อนรักหักหลังอะไรก็ไม่รู้แหละ

เขาบอกว่าอาจจะความจริงแล้วนะคะ
หรือว่าอะไรออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้

นั่นเองนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปด้วย
ต้องรอคำชี้แจงในการแถลงข่าว

ภายใต้การนำของคุณวิสูจน์ภูลวรลักษณ์ค่ะ
ซึ่งก็หลุดเดี่ยวออกมาเพียงค่ายเดียวนั่นเองค่ะ
ไม่ได้ไปรวมกับอีกสองค่ายแล้วนั่นเองนะคะ